คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวของประเพณีวัฒนธรรมและก็ความเชื่อ
เพราะว่าตอนนี้ชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดหนองคาย
เขาร่วมพิธีไหว้ขนมบัวลอย
แต่ว่าเป็นขนมบัวลอยของจีนเขานั่นก็คือขนมอี
ตามความเชื่อประเพณีดั้งเดิมก็จะเชื่อว่า
เป็นการแสดงความเคารพต่อเทพเจ้า
ซึ่งจะนำพาให้ทุกคนรักสามัคคีกลมเกลียวเหมือนขนมนั่นเอง
เพราะว่าขนมเขาจะเหนียวแบบนี้นะคุณ
ก็ถือว่าเป็นขนมแห่งความมั่นคงนะครับยืนยาวแล้วก็รักสามัคคี

ใช่เหมือนบัวลอยนี่แหละนะครับ
โดยกลุ่มชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดน้องคาย
รวมตัวกันที่มูลิธิสว่างคงคาธรรมสถาน
เพื่อรวมกันไหว้เทพเจ้าด้วยขนมบัวลอย
เนื่องในวันไหว้ขนมบัวลอยหรือว่าเทศกาลตังโจยนะครับ

เป็นประเพณีดั้งเดิมของชาวจีนที่ปฏิบัติสืบเนื่องกันมา
หมายถึงวันเปลี่ยนเทศกาลเป็นฤดูหนาว
เป็นวันที่พระอาทิตย์จะส่องแสงสั้นที่สุด
หรือเป็นวันที่จุดสูงสุดในฤดูหนาวนะครับ
ก็อย่างที่เราบอกนะเหมือนเหมายันเนี่ยนะครับ
ก็จะทำให้กลางคืนค่อนข้างจะยาวนานหน่อยนะครับ

ถือเป็นเทศกาลสุดท้ายของชาวไทยเชื้อสายจีน
รอบหนึ่งปีตามปฏิทินจีนนะครับ
ซึ่งจะมีการทำขนมบัวรอยหรือว่าขนมจีน
ที่เขาเรียกกันว่าขนมอี
มาไหว้ฟ้าดินปึงเถ่ากงตีจูเอี๊ยะ
เพื่อขอบคุณที่ช่วยให้การดำรงชีวิต

เป็นไปอย่างราบรื่นตลอดทั้งปี
รวมทั้งจะเป็นการขอพรจากเทพเจ้า
คุ้มครองคนในครอบครัวให้มีความสุข
แล้วก็เชื่อกันว่าการได้รับประทานขนมบัวลอย

ก็จะทำให้มีอายุยืนยาวขึ้นอีกหนึ่งปี

คือไหว้ทุกปีแล้วก็จะต่ออายุของตัวเอง

นี่คนในครอบครัวก็จะมีความสุข

โดยขนมบัวลอยหรือขนมอีที่ใช้ไหว้เทพเจ้านะครับ
ทำจากแป้งข้าวเหนียวนวดกับน้ำต้มสุกจนเข้าที่
แล้วก็ปั้นเป็นเม็ดกลมเล็กก็เหมือนบัวลอยนะครับ

เมื่อปั้นเสร็จแล้วจึงนำลงต้มในน้ำเดือด
คล้ายกับการทำขนมบัวลอยกะทิของคนไทยเป๊ะเลย
แต่ขนมอีจะใช้น้ำตาลทรายขาวหรือว่าน้ำตาลทรายแดง
กะทิลักษณะกลมของขนมอี
สื่อความหมายถึงความสามัคคีกลมเกลียว
ของคนในครอบครัวนะครับ

ก็สื่อความหมายถึงความยืดยาวนาน
นี่นะฮะก็จะทำให้เหมือนเป็นการต่อชีวิตนะครับ
ขนมอียังถือเป็นขนมมงคลของชาวไทยเชื้อสายจีน
ที่นิยมทำขึ้นในงานแต่งงานด้วย
เพราะว่าจะได้รักกลมเกลียวสมัครสมานภายในครอบครัว
เรียนรู้วัฒนธรรมของหลายๆจุด
หลายพื้นที่หลายเชื้อชาตินะคะ